มาดูสถานการณ์โควิดวันนี้สถานการณ์โควิดเนี่ยมีเป็นละลอกละลอกนะฮะ
เหตุการณ์นี้โควิดพิชิตจังหวัดอุดรธานี
สุประโชคคุณไปอยู่ไหนมาเขาพิชิตนานแล้ว
รอบนี้โควิดสายพันธุ์อินเดียมาแล้ว
มาทีสี่รายรวดเฮ้ยอินเดียไม่ใช่ใครก็มีนะฮะ
สายพันธุ์อินเดียไม่ใช่ใครก็มีแต่รอบนี้อุดรธานีเจอทีสี่รายรวด
เมื่อวานนี้ท่านผู้ว่าสยามสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีแถลงก่อน
คือคนที่ติดสี่รายรวดเนี่ยสองรายเป็นรายใหม่

อีกสองรายเดิมตรวจเนี่ยตอนแรกเนี่ยเป็นสายพันธุ์ธรรมดา

ถ้ากับว่ารอบนี้จังหวัดอุดรธานีเจอทีสี่รายรวด
แล้วเมื่อวานนี้ก็แถลงเพิ่มเติมนะฮะว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งราย
เพราะฉะนั้นผู้เสียชีวิตรวมระลอกนี้ของอุดรธานีเสียชีวิตรวมเป็นสี่รายแล้วนะฮะ
และสี่รายที่ติดอันนี้ย้อนกลับมานะคนที่ติดโควิดสายพันธุ์อินเดีย
รายเป็นใครมาจากไหนมาจากคลัสเตอร์แคมป์คนงานกรุงเทพ
เป็นชายหนึ่งหญิงสามหญิงสามเนี่ยก็จะมาจากปทุมปทุมวันมาจากบางบอนมาจากวังทองหลาง
วังทองหลางนี่เด็กหญิงเองนะวังทองหลางนี่เด็กหญิงอายุแค่สิบสามเองกลับมาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่กุดจับ
และตรวจไปตรวจมาอ้าวรับเชื้อโควิดสายพันธุ์อินเดียมาด้วยส่วนผู้ชายก็คือคุณลุงคนหนึ่ง
เป็นผู้รับเหมารายย่อยย่านหลักสี่เจอแบบนี้เหมือนกันเท่ากับว่ารอบนี้เนี่ยจังหวัดนี้จังหวัดเดียวเจอโควิดสายพันธุ์อินเดีย
รายรวดฮะอย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีขยับกลับมาใกล้ๆหน่อยแถวๆกรุงเทพ
นนทบุรี นนทบุรีเนี่ยเกิดเรื่องชวนชวนผวา ครับ

เจ้าหน้าที่สาธารณสุขของอำเภอไซน้อย
จังหวัดนนทบุรีท่านออกปฏิบัติการในการตรวจคัดกรอง
ตรวจเชิงลุกไงตรวจคัดกรองแคมป์คนงาน
แล้วก็หลายพิกัดนะฮะคนงานก่อสร้างของบริษัทชิโนไทย
ตรวจมาเนี่ยแคมป์นี้จะมีประมาณสักห้าร้อยคน
ตรวจมาตรวจไปปรากฏเจ้าหน้าที่ติดโควิด

เจ้าหน้าที่ติดโควิดและเจ้าหน้าที่ท่านที่ว่านี้
ท่านฉีดวัคซีนครบสองโดส ครบสองเข็มเรียบร้อยแล้ว
ท่านยังติดโควิดเนี่ยก็กลายเป็นกรณีศึกษาอีกท่านหนึ่งแล้วนะฮะ
สำหรับสถานการณ์โควิดในจังหวัดนนทบุรีครับ